สีสันแล้วคนก็พูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะครับนอกเหนือจากที่เราเคยเล่าไปว่าจะมี
แบบนี้หลายคำมีสูตรคำนวณตัวลงตัวเลขอะไรด้วยหลายอย่างเลยนะคะ
ในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะจะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คนพูดถึงเยอะมาก
ก็คือเนี่ยค่ะรถเข็นขายของอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหงอาหารอะไรต่างเนี่ยนะคะ
อันนี้ถือเป็นสีสันที่ทีมข่าวของเราเก็บภาพมานะคะ
เนี่ยค่ะก็จะเห็นภาพรถเข็นขายอาหารมารวมตัวกัน
นี่นะคะเขาก็มีวลีเด็ดนะคะ

ใช่ค่ะเขาใช้พ่วงกับการชุมนุมมันมีวลีนี้ค่ะ ครับ
เผด็จการจงม้วยมอดลูกชิ้นทอดจงเจริญค่ะ

ว่าร้านขายลูกชิ้นไปนี่ไงคะเขาก็ไปทอดลูกชิ้นอะไรไข่ปลาหมึกอะไรอย่างนี้

เขาเคลื่อนที่เร็วแล้วเขาไปเร็วจริงค่ะ
นี่ไข่ปลาหมึกกล่องละห้าสิบบาท

นี่คุณแจ๊กกะรีนคุณแจ๊กกะลีนไปคุณแจ๊กกะรีนบอกข่าวบันเทิงลงพื้นที่ไปดู
เพราะว่าโอ้โหนี่ขนาดสื่อต่างชาตินี่นะ

ก็กลัวว่ามวลชนที่ไปรวมกลุ่มกันจะหิวไงคะ
ก็เลยแบบมีของกินไปแบบเร็วมาก
นักข่าวเองเรายังแซวกันเองเลยนะคะ
บอกว่าโอ้โหพี่รถเข็นขายอาหารเนี่ย

ลูกชิ้นปลาทอดระเบิดนะ

อย่างที่โซเชียลตั้งสมยานามนะ
เขาก็คนขายลูกชิ้นเนี่ย แซวกัน
เป็นรหัสลับในการชุมนุมเขาอะไรอย่างเงี้ย

สืบราชการลับเหมือนรู้ข่าวไวอะไรอย่างนี้ไงฮะ
เดี๋ยวพี่เขามารอก่อนแล้วเนี่ยนะฮะแล้วไม่ได้มีกรุ๊ปลับอะไรด้วย

อ่าถูกต้อง ว่าทำไมพี่พี่รถเข็นขายอาหารเนี้ยไปกันเร็วมากจริง

พี่ไปก่อนอีกอะ ไปถึงพี่อยู่หมดแล้วนะฮะ

ว่าเออวันนี้เขาจะไปที่ไหนอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบางท่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีกรุ๊ปไลน์กันนะคุณเขียนมาสอน

หรือว่าเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงเนี่ยเขาจะแน่นอนแล้วเขานัดกันตรงนี้เขาก็ไปแล้ว
แต่น่ากินทุกอย่างเลยนะคะที่เราไปเก็บภาพมา

คือมีคำถามว่าเอามากันเยอะขนาดเนี้ยโอ้โหมากันพอรู้ข่าวก็มาก็มาก็มา ค่ะ

เขาบอกไม่ใช่นะฮะเพราะว่าคือหมดนะฮะคือขายหมดนะฮะ

โอ้โหหลายพันบาทนะคือปกติขายได้ไม่กี่ร้อยหรือว่าพันกว่าบาท

ใช่ค่ะส่วนนี้ค่ะป้าติ๋มค่ะอายุห้าสิบห้านะคะ
แผงขายข้าวราดแกงนะคะ
ก็มีเมนูเด็ดหลายอย่างอย่างวันที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าวคุณแจ๊กกะรีนลงพื้นที่ไปเนี่ย

ก็มีผัดกระเพราหมูไข่ดาวอย่างนี้ค่ะขายไม่แพงด้วยสามสิบ สี่สิบประมาณเนี้ย

เนี่ยป้าติ๋มบอกขายดีมากนะคะ
แต่ป้าติ๋มบอกแบบนี้ค่ะคือป้าติ๋มเนี่ย
ก็จะไปขายตามที่เขาชุมนุมกันเนี่ย

ครั้งไหนมีชุมนุมป้าติ๋มไปขายทุกครั้ง
ว่าจะเป็นชุมนุมของกลุ่มไหนอย่างไร

ข้าวของเครื่องใช้ก็มีไปขายนะคะมีเสื้อเสื้อยืดอะไรแบบนี้ค่ะ มีหมวกมีผ้า
ผูกผมหน้ากากอนามัยมีหลายอย่าง ทีมข่าวของเราบอกว่าอันเนี้ย สนใจมากเลยเราเคยเห็นมือตบ ครับ
สมัยการชุมนุมในครั้งก่อนหน้านี้

นี่เป็นมือตบรุ่นใหม่ เหรอ

เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกุลฮัอสตรอนคือใช้๓นิ้ว

อันนี้จะอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะผิดกลุ่มอย่างนี้หรอ
คุณลุงแสวงจำปาบุรีเป็นชาวหนองคายนะคะ ครับ
นี่ค่ะขายวันที่๒
ก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าค่ะ
ถือเป็นสีสันนะฮะในที่ชุมนุมนะฮะ
ก็เอามาฝากกัน นะครับส่วนเรื่องการคิดเห็นคิดต่างของแต่ละกลุ่มนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าก็เป็นสิทธิ์ในการแสดงออก